ซึ่งทางครอบครัวเองณขณะนี้ก็เตรียมจัดพิธีฌาปนกิจศพของคุณครูในวันที่ หก กรกฎาคมนี้
และบรรยากาศของโรงเรียนที่คุณครูเคยสอนนะครับ

ทั้งคุณครูเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงนักเรียน
ต่างร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของคุณครูท่านนี้ครับ
บรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมาของโรงเรียนแสงวิทยา
ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ
ทางโรงเรียนจัดทำบอร์ดไว้อาลัย

โดยที่มีนักเรียนในโรงเรียนและก็คณะผู้ปกครองของเด็ก
ร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็มาร่วมไว้อาลัยกันจำนวนมาก
รวมทั้งเนี่ยครับคุณผู้ชม
บรรดาผู้ปกครองนักเรียนคุณครูก็ร่วมกันเขียนข้อความ
ใส่ในกระดาษรูปหัวใจแล้วก็ไปแปะเอาไว้ที่บอร์ดครับ
เช้าวันนี้โรงเรียนนำนักเรียนและครูในโรงเรียนเข้าแถวเคารพทงชาติ

โดยนำนักเรียนยืนสงบนิ่งและแผ่เมตตาให้กับคุณครูที่เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
ด้านคณะครูและผู้ปกครองได้ประชุมร่วมกัน
ว่าจะเดินทางไปร่วมงานศพของคุณครูในวันพุธที่ หก กรกฎาคมนี้
หลังจากนั้นครับสุดสัปดาห์นี้วันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม
ทางโรงเรียนนักเรียนผู้ปกครอง
จะจัดพิธีทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณครูต่อไปด้วย
จากบรรยากาศที่โรงเรียนนะครับไปดูกันต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
บ้านเกิดของคุณครูที่เสียชีวิตนะครับตั้งแต่ช่วงเช้า
พระสงฆ์ทำพิธีสวดมาติกาบังสกุล
โดยมีชาวบ้านและก็ญาติของเพื่อนครูและฝ่ายปกครอง
มาร่วมแสดงความเสียใจและช่วยเหลือจัดสิ่งของต่างๆ
ที่วัดบ้านบุงค้าตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญครับ
หลังจากที่ผู้เป็นพ่อไปรับศพของลูกสาว
กลับมาถึงที่วัดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเศร้าสลด
ญาติเอ่ยชาวบ้านเอ่ยมารับศพ
พร้อมกับกล่าวสาบแช่งประนามผู้ที่ก่อเหตุในคดีนี้ด้วย
ในขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตนั้นบอกว่าเมื่อคืนไม่มารับศพที่วัด
เพราะว่าทนเห็นภาพของลูกตัวเองไม่ไหว
ตอนนี้บอกตรงว่ายังทำใจไม่ได้ครับ
อยากให้การใช้กฎหมายเป็นไปอย่างเด็ดขาด
อย่าให้ฆาตกรพ้นโทษแล้วมาก่อเหตุฆ่าคนแบบนี้อีก
และขอให้การเสียชีวิตของลูกเป็นศพสุดท้าย
ที่ต้องสังเวยกับการกระทำแบบนี้
สำหรับงานศพนะครับจะมีการสวดพระอภิษฐรรม
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
และจะมีการชาปนกิจศพวันที่ หก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ